คุณผู้ชมคะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าโทรไม่ขับ
ผู้หญิงคนนี้เธอก็ปฏิบัติตามนะเพราะว่าอะไร
จอดรถข้างทางแล้วก็โทรศัพท์
แต่พอโทรเสร็จเท่านั้นแหละกำลังจะออกตัว
เข้าเกียร์ผิดค่ะเข้าเกียร์ถอยหลัง
แล้วไปดูหน่อยว่าสภาพรถ
โอ้โห นี่ ไปมุด ซอกนี่ หอย
ใช่ค่ะตรงซอกตรงนี้แล้วก็ไปชนกับกำแพงบ้านค่ะ
ตำรวจสภเมืองกระบี่แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ
นี่รถ พุ่งไหมพุ่งถอยหลัง
ชนกำแพงบ้านได้รับความเสียหายค่ะ
นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
คัมรี่สีบรอนคันนี้สภาพด้านหลัง

ประตูฝั่งซ้ายเสียหายกำแพงบ้านก็แตกค่ะ
พวกปูนเนี่ยมันเกลื่อนเลยตามพื้นนะคะ
คนขับคือนางนัทยาช่วยคุ้มอายุ สี่สิบสาม ปี
ตัวคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
ยังเล่าให้ฟังได้อยู่ว่าตอนแรกขับรถออกจากตัวเมือง
แล้วระหว่างนั้นมีสายโทรศัพท์
เธอก็จอดรถข้างทางคุยโทรศัพท์ตรงจุดแถวๆนี้นี่แหละค่ะครับ
คุยเสร็จเรียบร้อยจะออกเดินทางต่อ
เข้าเกียร์เตรียมเหยียบคันเร่ง
แต่ดันไปเข้าเกียร์ผิดใส่เกียร์อาเกียร์ถอยหลัง

ชนกับกำแพงบ้านแบบนี้ได้รับความเสียหายค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเจ้าของรถเก๋งเนี่ยนะคะบอกว่าเขาเธอก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายนะ
เดี๋ยวตำรวจจะเชิญทั้งทางเจ้าของบ้านแล้วก็รถเก๋งคันนี้
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เรื่องเกี่ยวกับการชดใช้ค่าเสียหายต่อไปด้วยนะคะ